รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
สวัสดีครับ เอาละครับ

ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ หกสิบ นาทีของความเชื่อ

มูไนท์ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

แทบจะทุกบ้านต้องมีติดไว้
ผมเชื่อว่าบ้านคุณก็ต้องมีเหมือนกันนะฮะ
ที่สำคัญไปกว่านั้นนะฮะเรียกว่าเป็นการสร้างปฏิหารดังไปทั่วโลกนะครับ
นั่นก็คือเรื่องราวของประหลัดขิกนั่นเอง

เพราะฉะนั้นแขกรับเชิญของประหลัดขิกของเราวันนี้บอกเลยฮะว่าเป็นระดับอาจารย์
คร่ำวอร์ดอยู่ในวงการพระเครื่องเครื่องรางของขลังมากโดยเฉพาะประหลัดขิก
ยังมีคนสนใจเรื่องประหลัดขิดมากกว่าคุณอีกเหรอฮะ
อีบ้า ฉัน มีฉันสืบเนื่องสืบทอดมาจากคุณปู่ประหลัดขิกของฉันไม่ธรรมดาล่ะ ฮะ

ประหลัดขิกของมะดำเนี่ยมันมันมาจากไหนเพราะตัวเองไม่เคยรู้เหมือนกัน
ได้แต่ตั้งเอาไว้แล้ววิธีบูชาประหลัดขิกยังไงถึงจะให้ดีถึงจะให้รวยถึงจะให้เด็ดถึงจะให้มีผู้เยอะ
เยอะเอางี้ดีกว่านะครับถ้าอยากรู้เรื่องราวของประหลัดขิกนะคุณผู้ชมครับ
ต้องพบกับผู้ชายคนนี้นะครับอาจารย์วัญชัยสุพรรณครับ

สวัสดี ครับอาจารย์วันชัย เชิญด้านหน้าเลยครับอาจารย์วันชัยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับครับครับครับครับ อาจารย์ วันชัยปกติ
อาจารย์นี่ใส่เสื้อแบรนด์เนมด้วยนะฮะ อันนี้อะไรกุชชี่หรืออะไรฮะเนี่ย
ไม่ครับเพ้นก็ศิลปินแห่งชาติบอกไม่ได้
ไม่ได้บอกไม่ได้ งูก็คือเป็นสัญลักษณ์ของพระศิวะ เหรอฮะอันนี้ต้องเป็นพญางูเหลือม
แท่งตรงครับแต่อันนี้ไม้เท้าอันนี้อยู่กับอาจารย์มานานหรือยัง
คืออันนี้นะเป็นไผ่กวนอิม นะฮะ ครับ ทำไมถึงเป็นไผ่กวนอิม
เป็นป้องคือเป็นชื่อของไผ่โกดิม

แล้วก็หัวนี้ขึ้นโดยธรรมชาติ

ตอนนั้นก็มีอยู่ในป่าลึกก็มีคนออกมาจำหน่าย
แล้วคนไทยก็เห็นก็ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะก็บาง
คนก็บอกว่าเป็นเรื่องที่ลามกสกปรก

ก็ถืออันนี้ถือมาตลอดเลย

ก็ แต่ด้านนู้นด้านนู้นผมอยากไปดูด้านนู้นดูด้านนู้นนะฮะ ครับ
ก็เป็นไม้เท้าของพระเกจิอาจารย์ไม้คูณแก่นคูณ
ทำอะไรก็จะคูณทุกอย่างก็มีคาถาลง
อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าประดู่ส้มเหมือนกันไม้ประดู่ส้ม
อันนี้อันสุดท้ายที่ผมผมก็ได้มานะ
จริงอะอันนี้เป็นของเกจิอาจารย์ดังของ จังหวัด ประจวบ ฮะ
ไหนๆก็มาวันนี้แล้ว วันนี้ผมกับมดดำขอคนละอัน ครับ
ได้ครับเอากล้องมาถ่ายครับ เอากล้องมาถ่ายรูปไป
ขอได้ไหม เอาเอากล้องมาถ่ายรูปฮะ

ไม่ได้ครับก็ให้ขอให้ยืมตรงนี้ได้ถ้าเสร็จแล้วคืน เออ คือห่วง ห่วงมากอันนี้
คือไม่ได้ห่วงก็ชอบไม่รู้ว่าคุณหนุ่มศรัทธาหรือเปล่า
ศรัทธามาก อ่าศรัทธายังไงคุณยังไม่รู้เลย
ประหลัดขิกคืออะไรอะ โอ้โหผมรู้สิ ต้องรู้สิ
ประหลัดขิกเนี่ยถามอาจารย์จริงเถอะ
อาจารย์ถือไปไหนมาไหนด้วยทุกที่เลยเหรอ?
ไปอังกฤษ เวลาถือไปเมืองนอกเมืองนา

แอร์โฮสเตสก็ถามว่าอะไร นี่นะฮะ แอร์โฮสเตสไม่รู้จักเหรอครับ

ก็สงสัยว่าอะไรผมก็บอกว่านี่คือพระศิวะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ด้วยนะครับว่าวันนี้ในการนำเสนอเรื่องราวของประหลัดขิกเนี่ยนะ
คือ จริงๆนะเป็นเป็นความเชื่อแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นเครื่องรางอย่างหนึ่ง

เดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะมีอาจารย์มูนะฮะเรียกว่าเป็นมูขั้นเทพนะครับ
จะมาร่วมมูกับเราด้วยนะครับช่วงหน้ากลับมาครับ
คือฤาษีเนี่ยเป็นของเก่าเป็นเนื้อดินผสมผง ฮะ
ผงอิทธิเจปัธมังตีสิงเหแล้วก็ดินเจ็ดชาติ
เจ็ดป่าช้าเจ็ดโป่งที่ตะไข้เจ็ดเสมา

ครับ อภินิหารเยอะ
มาแล้วกลับออฟฟิศไม่ถูก

แต่ว่าอย่างผมพกไปเนี่ยมาเจอคุณพระดำคุณหนุ่มอาจารย์ลักษณ์เนี่ย
ควรหาผมเอ๊ะอาจารย์ชัยหายไปไหน

มหานิยมไม่ให้เรื่องลามก

ท่ามกลางหมู่บ้านจัดสรรใครจะรู้ว่า

สำหรับผู้ที่ศรัทธาต่อเทพเจ้า
ที่มีพระนามว่าพระศิวะ
ชาวอินเดียก็จะมาบูชาด้วยการเทนม

มีความเชื่อว่าน่าจะเป็นองค์ที่ใหญ่
หนึ่งในหลาย ๆ ที่นะคะในประเทศไทย